สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ลูกค้าที่ฉันน่าจะกลัวน้องหมาป่วยนะคะก็เลยเอาน้องหมากับน้องแมวมาอาบน้ำที่ร้านเนี่ย
น้อยเหลือเกินเอาอย่างนี้ละกันค่ะคุณผู้ชมยังพาน้องหมาน้องแมวมาอาบน้ำได้หรือว่าจะอาบน้ำให้น้องที่บ้านก็ได้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ถ้าไม่นับภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเนี่ยที่เขาหนาวตั้งแต่ช่วงกลางคืนจนถึงช่วงเช้า
ภาคอื่นๆอุณหภูมิไม่ได้หนาวเย็นขนาดนั้นนะคะและโดยเฉพาะช่วงสายๆไปจนถึงช่วงบ่ายมีโอกาสจะอุณหภูมิได้ประมาณสามสิบองศาเซลเซียสเลยนะ
เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะคะมีแค่เป็นห่วงภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนยอดดอยยอดภูเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องของลมช่วงนี้ที่เด่นๆเลยก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเปลี่ยนแล้วนะคะจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นลมหนาวจากประเทศจีน
ลมตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะพัดพาเอาความหนาวเข้าสู่ประเทศไทยแต่ทีนี้ก็มีลมอีกหนึ่งตัวค่ะลมตะวันออกที่พัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยแต่ตอนนี้ทำงานไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
พอทำงานไม่ค่อยแรงทำให้ตอนบนของประเทศค่ะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยแหมฝนน้อยจริงๆค่ะวันสองวันแล้วนะฝนน้อยนะทางทางตอนบนของประเทศแต่ฝนไปกองตรงไหนฝนไปกองแถวภาคใต้ตอนล่างค่ะแถวแถวจังหวัดสงขลายาวลงไปถึงนราธิวาสช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ

ประเทศไทยแน่นอนเพราะเขาจะขึ้นเหนือเข้าสู่ประเทศจีนอืมและโดยช่วงนี้นะเขาสะสมกำลังนะคะเขาก็เลยดึงเอาความชื้นจากประเทศไทยไปหล่อเลี้ยงตัวเขาอีกทำให้ตอนบนของประเทศไทยฝนน้อยลงเพราะฉะนั้นเรื่องเนาแก่ไม่มีปัญหากับประเทศไทยค่ะเอ้ยฝนไม่มีมีอากาศเย็นๆงั้นไปเที่ยวดีกว่าไปส่องสัตว์กันไหมล่ะเพราะว่าตอน

ขอดูดอกไม้ได้ไหม เป็นสาวๆสวยๆ ต้องเหมาะกับดอกไม้ไปค่ะ ห้วยน้ำดังจังหวัดเชียงใหม่ ทะเลหมอกตอนเช้าสวยมาก
นอกจากนี้มีดอกไม้มีพันไม้เมืองหนาวตอนนี้อากาศเย็นแล้วมันก็เบ่งบานสิคะต้อนรับนักท่องเที่ยวสวยเต็มไปหมดเลยและอุณหภูมิช่วงนี้
เสื้อกันหนาวเอาไปเยอะๆหน่อยนะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และโดยเฉพาะช่วงกลางคืนอาจจะลดต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะคะ